ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะขับรถไปส่งของให้กับลูกค้าปรากฏ ว่าคนที่เป็นพนักงานขับรถคนนี้เนี่ยระหว่างทางไปเจอผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่ง ถือมีดพระค่ะ วิ่งไล่เข้ามาหาแล้วก็มา ฮะ อืม โอ้โฮ
ให้จอดรถแล้วไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนด้วยค่ะ นี่แหละค่ะผู้ชายเสื้อขาวคนนี้เนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้ค่ะ
แต่ถือมีดวิ่งไล่ฟันรถส่งของคนขับก็ต้องใส่เกียร์ถอยพยายามหนีค่ะ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมไม่หยุดค่ะ
ถือมีดวิ่งตามมาแบบนี้ค่ะแล้วชี้หน้าข่มขู่บอกให้เปิดประตู
ใครจะเปิดใครจะเปิดนะคะก็ตั้งสติแล้วก็รีบขับออกไปทันทีค่ะ
นี่แหละค่ะ นี่ถอยหลังหนีเนี่ย
โอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเที่ยงนะคะ
ผู้สื่อข่าวลงไปดูค่ะวันนี้ผู้สื่อข่าวไปที่จุดเกิดเหตุ
ตรงนี้เนี่ยเป็นถนนในหมู่บ้านเชียงใหม่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด ครับ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงรถกระบะถอย

แล้วก็มีคนในคลิปเนี่ยค่ะวิ่งไล่อยู่หน้ารถ
มือก็ถือมีดพยายามจะเปิดประตูแล้วตะโกนเสียงดังบอกให้หยุดให้หยุด
ใครจะหยุดนะคะเขาเองก็ไม่สามารถเปิดประตูรถได้
มารู้ทีหลังว่าคนในคลิปเนี่ยที่เห็นเสื้อขาวถือมีดเนี่ย
เป็นคนต่างหมู่บ้านมาหาชายคู่กรณีเพื่อเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างก็ไม่รู้นะคะ
ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านของคนในคลิปค่ะแล้วก็ได้คุยกับแม่ของเขา
แม่บอกว่าลูกชายชอบเช่าพระมาบูชาแต่ช่วงนี้ลูกอาการแปลกเปลี่ยนไป
จากที่เคยเป็นคนเรียบร้อยช่วยงานครอบครัวก็พูดจาทำนองน้อยใจพ่อที่รักพี่ชายคนอื่นมากกว่า
อยากจะให้พ่อไปเรียกพี่ชายมาเคลียร์ใจกัน
พ่อก็อยากให้ปัญหาจบก็เลยขับรถไปตามพี่ชาย
แต่พ่อขับออกไปนานลูกเริ่มกระวนกระวายขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
แล้วก็เนี่ยค่ะไปเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะเพราะว่ารถเนี่ยมันคล้ายกับรถของพี่ชายเขา แม่ก็อยากฝากขอโทษ น้องบ่เคย
น้องก็อาจสิมีเฮ็ดอิหยังสิผิดพลาดไปแม่ก็ขอโทษ
คนที่อยู่ในรถก็บอกไม่ติดใจเอาความอะไรนะคะ
แต่อยากจะให้ช่วยดูแลลูกชายให้ดีหน่อยนี่โชคดีนะคะ
ไม่เกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นค่ะ